อ ถ้าเป็นตะข่ายแล้วก็ ติดเลย
ติดอะไร ดูสิครับติดอย่างเงี้ยครับ

ใหญ่ใหญ่โตเบอร์เลอร์เทอร์ติดอยู่ตรงตะข่ายแบบนี้ครับ
ใหญ่มากอะตะข่ายอันนี้ใหญ่มากเลย
โอ้ยให้ดูงู ไม่ได้ให้ดูตะข่าย
โอ้โหตะไข่มันก็คุมใหญ่อยู่แล้วน้องใบตอง

แล้วงู อะไรอะ มันเข้าไปติดตะข่ายอยู่ตรงนี้ครับ

ตัวใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชมครับน่ากลัวจริง
ริงคือพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเขารีบพูดรีบคอมเมนต์มาเลยบอกว่า
นี่มันใหญ่ที่สุดงูเห่าตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
อันนี้พูดตรงกันนะดิฉันก็เคยเห็นเนี่ยครั้งแรกเลยใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหบางคนบอกว่านี่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้มีตัวเดียวแน่

ตอนแรกมันอาจจะเล็กก็ได้ แล้วทำไม
มันโดนตะข่ายรัดตัวมันเลยบวม
เหมือนห้อเลือด บ้าเหรอ

โอ้ย มันยังไม่ตายหรือเปล่าหรือตายไม่ตายไม่รู้ก็ไม่กล้าจับกลัว มันขึ้นอืด
กลัวน่ากลัวไม่เคยเห็นงูเห่าตัวใหญ่ขนาดนี้เลยคุณ
เฮ้ยขนลุกโอ้ตายตายตาย จึ๊กกระดือยจึ๊กกระดือย